ให้คุณผู้ชมดูจริงนะคือบางทีเนี่ยเราใช้ชีวิตของเรา
ทำงานหนักปาร์ตี้สังสรรค์หนักพักผ่อนน้อยดื่มน้ำน้อย
เราไม่รู้หรอกครับว่าวันหนึ่งร่างกายเรามันประท้วงแล้ว ใช่
แล้วมันจะมีอาการแบบผู้หญิงคนนี้
โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ เออมายืนรอรับของจากรายเดอร์ครับ
ยืนอยู่ฟุบลงไปเลยฮะนี่มีไซบีเรียนอยู่ตัวหนึ่ง

แล้วเธอเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์มาโพสต์เองเลยนะเป็นคลิปของเธอเองนี่แหละ
เธอบอกอยากโพสต์เป็นอุทาหรณ์ครับนี่ล้มไปสองรอบอะ ครับ
เธอบอกว่าเธอพักผ่อนน้อยร่างกายขาดน้ำครับ
แล้วก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าอันตรายที่เราไม่คิดว่าจะเกิด
เกือบขิดเพิ่งเคยเป็นลมรุนแรงครั้งแรก
เธอบอกเธอออกมารับของที่สั่งก็ยืนรอพนักงานยื่นของให้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ค่ะ
บอกตอนนั้นเธอตาลายมากเลยแล้วเหงื่อแตกทั้งตัวด้วยนะ
อาการแปลกๆก็คิดว่าอาจจะร้อนละมั้ง อ่า
แต่แค่เสี้ยววินาทีครับเธอวูบล้มลงไปเลย
หน้าบ้านด้วยแดดก็แรงอยู่เหมือนกัน
พี่ที่มาส่งของเนี่ยบอกว่าเธอนอนไปเกือบห้านาทีนะ
ดีที่พี่เขายังไม่ได้ส่งของให้เขาเลยเรียกตัวผู้หญิงคนนี้ให้ตื่นตื่น
แต่ช่วงแรกเธอบอกเธอหูดับเลย
ใครเรียกอะไรเธอไม่ได้ยินเลย จนพยายาม ตั้งสติให้ได้ โอ้อื้อเลย

หลังจากนั้นเธอบอกเหงื่อไหลไม่หยุดเต็มตัวเลย
เต็มตัวเต็มหน้ามือก็สั่นใจเต้นแรง
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะร่างกายต้องการน้ำหวาน

เธอเตือนเลยนะใครชอบเที่ยวต้องกินน้ำเปล่าตามด้วยเยอะเดี๋ยวจะเป็นแบบเขา

แต่กินน้ำเปล่าก็ไม่อร่อยต้องกินน้ำหวาน
หลายคนเตือนผู้หญิงคนนี้เลยบอกว่าเอ๊ะอาการไม่ค่อยดีแบบนี้ไปหาหมอดีกว่าไหม

ไปตรวจอย่างละเอียดดีกว่าให้มันเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้เพราะว่ามันส่งสัญญาณแล้วล่ะ
คือถ้าวันหนึ่งเราตื่นเช้ามาร่างกายเราแปลกแบบนี้ไม่ได้เป็นเหมือนที่เคย
อาจจะนำมาซึ่งโรคอย่างอื่นนะ